ฟุตบอลไทยลีกในวันนี้นะครับมีแข่งขันหนึ่งคู่ชนบุรี เอฟ ซี จะเปิดบ้าน
ต้อนรับการมาเยือนเชียงรายยูไนเต็ดเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับโดยศักดิ์สิทธิ์สิงโตทอง
ผู้จัดการทีมของชลบุรีก็ประกาศต้องการล้างแค้นเชียงรายหลังแพ้มาในนัดชิง เอฟ เอ คัพ
รอบหนึ่งปีด้วยเวลานี้ชมบุรีกำลังมั่นใจนะครับ
ชนะมาสองแล้วก็เสมอสองยังไม่แพ้ใครนำเป็นจ่าฝูงส่วนเชียงรายไม่ชนะใคร
แล้วก็อยู่อันดับเก้านะครับโปรแกรมวันเสาร์นะครับ
ฟุตบอลไทยลีกครับการท่าเรือจะพบกับเมืองทอง
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาประจวบประจวบ เอฟ ซี นะครับ
ก็แข่งขัน สิบแปดนาฬิกาทั้งสามคู่นะครับ